ดูการเมืองกันหน่อยก็แล้วกันนะฮะวันนี้เนี่ย คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หัวหน้าพักก้าวไกล ยังคงต้องตอบคำถามเรื่องนี้อยู่
หุ้นสื่อไอทีวีนะฮะวันนี้คุณพิธาตอบคำถามเรื่องนี้เหมือนกัน
ตอนที่ไปประชุมร่วมกับ แปด แกนนำพรรคร่วมรัฐบาล ค่ะ
ว่าที่พักร่วมรัฐบาลที่มีก้าวไกลเป็นแกนนำเนี่ยนะฮะ
คุณพิธาบอกว่า เรื่องของหุ้นไอทีวีเนี่ย เขาเป็นผู้จัดการมรดกนะ
ไม่ได้เป็นผู้ถือครองหุ้นเป็นผู้จัดการมรดกหุ้น
ซึ่งเป็นหุ้นของครอบครัว ซึ่งศาลเนี่ย สั่งให้เขาเป็นผู้จัดการมรดกนะครับ
เริ่มตั้งแต่เมื่อปีห้าศูนย์หลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิต
จนกระทั่งโอนหุ้นไปก็คือเมื่อปลายพฤษภาคมที่ผ่านมาปีหกหก
ให้กับทายาทเหมือนกับที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะครับ
คุณพิธาบอกว่าเป็นผู้จัดการมรดกอย่างเดียวจริงนะ
ไม่ได้รับโอนต่อมามีเอกสารยืนยันชัดเจน
ส่วนรายละเอียดในการชี้แจงต่างหรือต้องไปตอบคำถามคำร้องยังไงเนี่ย

ทีนี้ที่มีข่าวว่ากรกตเนี่ยได้ตั้งประเด็นไว้แล้ว
ได้รับคำร้องแล้วแล้วก็ดูเบื้องต้นแล้ว
ตั้งประเด็นแล้วว่าจะยื่นให้มีการวินิจฉัยคุณพิธาเนี่ย
ในกรณีที่รู้ว่าขาดคุณสมบัติแล้วยังมาสมัครรับเลือกตั้ง
มาสมัครเป็นคันดิเดตนายกแบบนี้
คุณพิทาบอกว่าเท่าที่ติดตามฟังข่าวเนี่ย
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบเรื่องราวทางรูปคดีของกรกตอยู่
แล้วกรกตก็ให้ไปตรวจสอบไปดูหลักฐานคำร้องเพิ่มด้วย

มีเอกสารยืนยันตรงนี้ใช่ไหมครับ อ๋อแน่นอนครับ ทางกกตก็ยังจัดการเรื่องการตั้งรูปคดีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง
อบมากไปกว่านี้ก็คือรอความชัดเจนจากทางกกตเพราะว่าได้ได้อ่านในรายละเอียดข่าวแล้วไม่ได้อ่านเฉพาะแค่พาดหัว เมื่อวานคุณพิธาก็โพสต์ เฟซบุ๊ก ใช่ไหมฮะบอกว่ามัน มรดกอย่างเดียวครับ
มีความพยายามในการที่จะฟื้นคืนชีพไอทีวี

นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะพอจะรู้ไหมว่าใครอยู่เบื้องหลังในการ
พยายามฟื้นคืนชีพไอทีวีเนี่ย

แต่ว่ามีหลายคนส่งข่าวมาแต่ก็ไม่มีปัญหา
ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นคืนชีพไอทีวี
ด้วยเหตุผลทางธุรกิจของไอทีวี
หรือทางการเมืองเพื่อจะมาสกัดกั้นเขาเนี่ย
แต่ยังไงก็เพื่อลดความเสี่ยงในอนาคต
ก็ควรจะต้องโอนหุ้นออกไปก่อน
ก็มีการโอนหุ้นให้กับทายาทไปแล้ว
พร้อมกับระบุว่าไม่เบื่อนะ
ถ้าต้องตอบคำถามเรื่องหุ้น

เพราะคุณพิทาบอกตัวเขาเนี่ยตอนนี้เขารู้ดีว่า
เขามีอยู่สามด่านค่ะนะ
ด่านแรกก็คือด่านเรื่องร้องเรียนที่มีคนไปร้องที่กรกต
ถ้าเกิดกรกตพิจารณาแล้วเห็นว่ามันมีความน่าสงสัย

คือการวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
โดยเฉพาะเรื่องหุ้นไอทีวี

คุณพิทาบอกตัวเขายังมีด่านที่สามนะ

ก็คือด่านการโหวตนายกของสว

แต่ละด่านเนี่ยก็มีการวางแผนทำงาน
แล้วก็มีคนดูแลเรียบร้อยแล้วนะครับ

คือมันมีข่าวว่าคุณพิธาเนี่ย
เคยไปค้ำประกันหนี้สินจำนวนนึงของของบริษัท
หรืออะไรที่แบบทำงานอยู่ก่อนจะมาอ่า

มันต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินหนี้สินกับปปช.

จะมีปัญหาในตอนหลังไหมเอาลองฟังนะฮะที่คุณพิทาตอบวันนี้

เพื่อที่จะลดความเสี่ยงตรงนี้เข้าไปสู่ในอนาคต

ในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลักฐาน
ที่คุณยานีถามหรือว่าเรื่องของ

ในการตัดสินถ้าบริสุทธิ์ยุติธรรม

ผมคิดว่าในอดีตที่ผ่านมาไม่มีปัญหาในการจัดตั้งรัฐบาล โอ้มีมีหลายเรื่องเลยนะ ในเมื่อความน่าจะเป็น มันมีอยู่ใน อนาคต ผมก็ต้อง บริหาร จัดการ เพื่อที่จะ ลดความเสี่ยง ตรงนี้เข้าไปสู่ใน อนาคต แต่ย้ำ อีกครั้ง หนึ่งว่า ในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลัก ฐานที่คุณยายถาม หรือ ว่าเรื่อง ของ หลักทาง กฎหมาย ในการตัดสิน ถ้า บริสุทธิ์ ยุติธรรม แต่ละเรื่องก็หนักๆหินๆทั้งนั้นด้วยนะคะ นี่ไม่ รวมวันนี้ เห็นคุณศรีสุวรรณเข้าไปยื่นอีกนะวันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันใ ช่ไหมโอ้นี่ ทีนี้ เรื่องหุ้นไอทีวีอะเมื่อวานนี้มีรายงานข่าว ว่า ทางกกตเนี่ยได้พิจารณาแล้วอาจจะมีการส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ ใช่แล้วค่ะพี่ศรีมาอีกนะคะ อ่าค่ะ
จะส่งไปในฐานะที่รู้อยู่แล้วว่า

วันนี้คุณอิทธิพรบุญประคองประธานกรกต

แต่ความจริงแล้วสำนักงานกรกต.

พิจารณาแล้วเกี่ยวกับกรณี

ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการรับ
คำร้องที่มีคนร้องมาเท่านั้น

ก็คือของคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะครับ

ขึ้นมาดูก่อนนะว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อ

รัฐบาลของพรรคก้าวไกลในวันนี้นะครับ
ไม่ได้หารือเรื่องหุ้นของคุณพิธานะฮะ
แต่ว่าแต่ละคนก็ให้กำลังใจกัน
แล้วก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ
หรือว่าสนับสนุนหัวหน้าพักก้าวไกล
ทุกคนก็ยืนยันว่าจะช่วยเหลือจนแบบ
จัดตั้งรัฐบาลเป็นนายกให้ได้อะ
วันนี้ในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ ค่ะ
ผมเชิญมาสามคน นะ อืม
มีคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะผู้ร้อง
มีอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรนี่อดีตกรกต.
มีคุณศิโรธคล้ามภัยบูลนี่เป็นนักวิชาการอิสระ
หลังจากคุณพิธาบอกผมไม่ได้ขายนะผมโอนให้ทายาท แล้วมันยังจะเออพัวพันไหมมันยัง
จะมีปัญหาอยู่หรือไม่อย่างไร คืออาจารย์สมชัยเนี่ยบอกว่าคุณศิโรตม์ก่อนคุณศิโรตม์เนี่ยบอกว่า
หุ้นที่คุณ พิธา ถือเนี่ยถือว่าอยู่ในการเป็น ผู้จัดการมรดก อันที่สองคือ การเป็นถือหุ้นหรือไม่ นั้นความเป็นสื่อต้องใช้ เครื่องมือ ความเป็นสื่อไม่ใช่แค่บอก
เป็นกองมรดกของครอบครัวไม่ใช่ทรัพย์สินส่วนตัวของคุณพิธา
เพราะฉะนั้นคุณศิโรธมองว่าคุณพิธาไม่ขาดคุณสมบัติ
แต่อาจารย์สมชัยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องไปดูให้ชัด
แง่ของความเป็นบริษัทของไอ ทีวีหรือ การถือ ครองของคุณ พิธา ถือว่าเป็นครับ อันที่สองคือการเป็นถือหุ้นหรือ ไม่เนี่ย
แต่ถ้ายังเป็นกรกตอยู่นะ นี้เป็นอดีตกรกตแล้ว วัน
อาจารย์สมชัยบอกถ้าเกิดผมเนี่ยเป็นหนึ่งในกตเนี่ย
ผมจะพิจารณาอย่างนี้หนึ่งคือ บริษัทเนี่ยไอทีวีเนี่ย
ยังคง สถานะ การเป็น บริษัท อยู่ไหม นะ มันแก้อนาคตได้มันป้องกันอนาคตได้
ซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันยังเป็นอยู่
มันมีรายงานการประชุมมันมีการส่งงบดุลอะไรก็ว่ากันไป
สองแล้วถ้ายังเป็นบริษัทอยู่เนี่ย
ไอทีวียังทำสื่อไหม

อาจารย์สมชัยบอกยังทำอยู่
คือทำสื่อมันไม่ใช่หมายความว่าจะต้องแบบ
ช่องไอทีวีอยู่ไหนกดไปไม่เห็นเจอเลย
คือประกอบกิจการแม้แต่ทำอีเวนต์ทำอะไรในสถานะของวัตถุประสงค์ของบริษัทก็ถือว่าทำสื่อ
แล้วเขามีรายงานของผู้ถือหุ้นที่ว่าถามชัดเจนว่ายังทำสื่ออยู่ไหม
ผู้บริหารเขาก็ตอบว่ายังดำเนินการอยู่
แต่มันต้องดูข้อสามต่อ
แล้วคนถือครองคือคุณพิธาเนี่ย ถือเท่าไหร่
หุ้นเอาละคือบอกโอนไปให้ทายาทแล้วปลายเดือนพฤษภาคม
แต่มันหลังวันรับสมัครสอสอใช่ไหม
วันรับสมัครสอสอแล้วก็แคนดิเดตนายก
ซึ่งสี่หมื่นสองพันหุ้นเนี่ยมันถือว่าไปครอบงำกิจการไปสั่งการให้เขามีผลได้ผลเสีย
กับการทำงานการเมืองของตัวเองหรือไม่เนี่ย อาจารย์สมชายบอกว่าถ้าเกิดว่าตัวอาจารย์สมชายเป็นกกตนะ คำถามข้อนี้ขอตอบ
เพราะฉะนั้นถ้าในมุมของกกตเนี่ยอาจารย์สมชัยมองว่า พิจารณาเองได้เลยคือไม่ต้องส่งคำร้องไปศาลรัฐธรรมนูญ
ตัดสินได้เลยว่าถือว่าไม่ได้ไปครอบงำกิจการ
แต่กรกตชุดนี้ชุดปัจจุบันอาจารย์สมชัยบอกว่าไม่แน่ใจว่าจะมีมติออกมาว่าอย่างไร
แต่ถ้าถามแทนเนี่ยถามใจเนี่ยอาจารย์สมชัยคิดว่าคงจะส่งเผือกร้อนก้อนนี้โยนไปให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้ตัดสินใจ
คุณเรืองไกรนะฮะ ผมก็ถามนะวันนี้ว่าเออตกลงแล้วเนี่ยไปยื่นในฐานะอะไร
เพราะว่าปัจจุบันก็เป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐอยู่ด้วย
คุณเรืองไกรบอกยื่นในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะฮะที่ต้องการที่จะตรวจสอบเรื่องราวต่าง
ลองฟังดูนะครับ
พิธาเขายืนยันตลอดว่าเขาไม่ได้ถือหุ้นไอทีวี

เป็นผู้จัดการมรดกเพราะฉะนั้นเป็นผู้จัดการมรดกคือพ่อเขาเนี่ยมีทรัพย์สินที่เป็นหุ้นนะครับ
แล้วพ่อเนี่ยมอบหมายให้พิธาเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดก
น่าจะเป็นคุณแม่แล้วก็อีกคนนึงน่าจะเป็นน้องของเขานะครับ
เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ถือหุ้น ไอ ที วี ในในฐานะ
ทรัพย์สินส่วนตัวแต่ว่าเขาถือหุ้นในฐานะที่มันเป็นทรัพย์สินของกองมรดก
ไปตีความตามเจตนาเนี่ยก็ต้องดูว่าสัดส่วนดังกล่าวเนี่ยเป็นสัดส่วน
ซึ่งมันส่งผลที่จะทำให้เกิดการครอบงำเป็นเจ้าของสั่งการได้หรือเปล่า
หรือทำให้สื่อดังกล่าวเนี่ยมาเขียนเชียร์ตัวเองในระหว่างของการเลือกตั้งหรือเปล่า
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องตอบว่าต้องไม่ผิด
เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับการตีความ
แล้วก็การที่หน่วยที่จะเป็นฝ่ายที่มีอำนาจเนี่ย
เขาจะคิดเขาจะตัดสินใจอย่างไรนะฮะ
มีเหตุให้ตรวจสอบ กกตมีหน้าที่ตรวจสอบกกให้ตรวจสอบ
นะครับหรือส่งศาลฎีกาเลือกตั้ง แต่ถ้าเกิดจะมาดีเบตในตอนนี้คุณพิธาจะบอกอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่านักกฎหมาย คุณคุณเรืองไกรก็จะแย้งว่าเนี่ยมันมีเหตุผลแบบนี้แบบนี้หนึ่งสองสาม ก็ผมผมถึงบอกไง ไม่ใช่ถ้าจะแย้งก็ส่งส่งกกตไปสิ ใช่ไหมก็เริ่มมาพูดกันไปพูดกันมาเนี่ยนะครับในประเด็นเนี่ยสัง ครับ
ผมไม่เคยยืนยันคำร้องของผมว่าเขาผิด อืม นะครับหลักการเนี่ย
แต่คนที่มามาวินิจฉัยบอกว่าเขารอด คุณดูพยานหลักฐานครบ
ถ้วนแล้วเหรอใช้สิทธิ์ ใช้สิทธิ์รัฐธรรมนูญรับรองสิทธิ์ ใช้สิทธิ์
อยู่แล้วเรามีมีหน้าที่ช่วยช่วยเหลือราชการในงานป้องกันปราบปราม
การทุจริตประพฤติมิชอบมีอยู่สิบวงเล็บไปดูเถอะ แต่คนก็เลย
มองว่าจะไปสกัดกั้นคุณพิธา ไอ้คนมองนะอ่านรัฐธรรมนูญหรือเปล่า อ่านแล้ว
ธรรมนูญหน้าที่ปวงชนชาวไทยหรือยัง
ล่าสุดนี้มีเรื่องใหม่งานงอกเข้ามาอีกแล้วนะฮะ ยังไง
ท่านผู้ชมครับพี่ศรีฮะพี่ศรีนักร้อง พี่ศรีมายัง
คะวันนี้ อ่านี่วันนี้ไปที่สำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่อง
ดื่มแอลกอฮอล์ของกรมควบคุมโรค คุณศรีสุวรรณบอก ไปร้องให้ดำเนินการเอาผิดกับคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล
เพราะว่าไปออกรายการทางช่องยูทูปนะฮะซึ่งคุณศรีสุวรรณบอกว่าก็คือรายการของพี่ยุทธ
พี่สรยุทธ์ที่วันนั้นคุณพิทาไปคุยด้วยใช่ไหม
แล้วมีการคุยกันเรื่องของนโยบายสุราก้าวหน้า เนี่ยพี่ศรีบอกก็คุณคุณพิธาเนี่ย ใช่ค่ะ
ไปพูดชื่อยี่ห้อเหล้า ไปบอกว่าตัวเองเนี่ยมีรสนิยมในการดื่มแบบไหนอย่างไร
เปิดเผยชื่อยี่ห้ออะไรพวกนี้เข้าข่าย การโฆษณาต้องห้ามที่มีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของความผิด อ๋อ
ในการปรับแล้วก็จำคุก ก็เลยไปร้องเรื่องนี้ด้วย ใช่แล้วถ้าเกิดว่าสารตัดสินว่าอ่า
ว่ามีความผิดจริงต้องโทษ จำคุกด้วยอะไรด้วยเนี่ย มันก็เป็นคุณสมบัติต้องห้าม
ของการเป็นสสเป็นนายกเป็นอะไรอีก นั่นไงเนี่ยพี่ศรีไปยื่นแล้ว